รูปแรกหน้าปกเขาสิบห้ากันยาเพิ่งมาเลย
บอกว่าไฮโซชอช้างกับดารานอนหนูวอแหวน

นางเกิดอุบัติเหตุแท็กพระรันยูส่งมาให้ฉันเนี่ย

นี่ไงนี่ไงเธอ ไฮโซชอช้าง

เห็นเมื่อวานนี้อยู่แต่รูปเขากลับมาหรือยัง
หมายถึงว่าเขาอาจจะยังเป็นรูปหรือเปล่า อืม
ไม่ไม่รู้เขาส่งมาแค่เนี้ย

ใช่ไหมนางไม่เห็นจะไหนดูสิ

เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมงงอีกว่าเรากำลังอะไร
พยายามจะติดต่อคนที่ส่งมาหาเราอยู่นะคะ

มีคนส่งมาบอกว่ามีอุบัติเหตุ